ร้องได้ให้ล้าน
เรียนม.ปลายจากภาคอีสาน
กลายเป็นแรงงานถูกกดราคา
น้องมาซื้อลาบเฮาได้เว้าจา
จังใดอดสาเอาก่อนเด้อนะ ภาษากันเด้อตะกัน แม่ บอกเลยค่ะนี่โซนนี้นะคะเจ้าของรถเคนทั้งนั้นเลยพร้อมยก แม่ ถูกอกถูกใจ
ยกระดับตำนาน ระดับตำนาน กรี๊ดเลยชอบนะ มีเต้นด้วยลีลาแต่ก็ไม่ทิ้งเนื้อเพลงนะครับดีมากพร้อม เอาละพร้อมก็มา เพลงที่ห้านะครับเพลงนี้มูลค่า แปดหมื่น บาทนะครับ พร้อมครับ
น้องบูร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ ได้เอ้ยร้องได้เถอะ ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้อง เพลงนี้เป็นเพลงเป้าหมายของผู้แข่งขันของเรานะครับ
ต้องการ แปดหมื่น บาทและนี่คือเพลงที่มีมูลค่า แปดหมื่น บาทนะครับ
เพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาทน้องบูร้อง
ได้
ได้ อ่า ท่ามาแล้วท่ามาแล้ว
ชื่นใจนะคะได้ตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ค่ะ
ร้องได้แบบนี้รับราคาตามเป้าหมาย แปดหมื่น บาท
จากเพลงของคุณไผ่พงศธรนะครับคนบ้านเดียวกันนะครับ
ก็ร้องได้อย่างสนุกสนานผู้ชมในห้องส่งของเราก็สนุกสนานตามไปด้วย

ดีใจค่ะ ดีใจที่เขาทำได้ค่ะ

ค่ะเขาจะบอกแม่เสมอว่าผมจะทำเพื่อแม่นะแม่ผมจะทำให้ได้เขาว่าอย่างนี้
แล้ววันนี้ทำได้จริงแล้วมีอะไรอยากบอกแม่บ้าง?
ผมทำได้แล้วนะ ดีใจ

ค่ะรักหนูเหมือนกัน ผมรักแม่มากนะ

บูครับแปดหมื่นนี่เราทำอะไรได้บ้าง
ซื้อพันธุ์ผักแล้วก็พันไก่ต่อครับ
ผักที่เราอยากจะปลูกเนี่ยมีผักอะไรมั่งลูก
เป็นผลไม้ครับเป็นผลไม้ก็ส้มโอเงาะสิ่งที่โดนเผาไปครับก็จะ
ก็จะปลูกใหม่ทำรั้วแล้วก็ทำที่ไก่ให้มันมิดชิดกว่าเดิม
ไก่อะไรอะเราเลี้ยงไก่ไข่หรือไก่เนื้อ
ไก่เมืองนี่ครับให้มันเพาะไปเรื่อยครับ
มันเพาะลูกไปครับไม่ขายครับกินไข่มันเอาครับ

คุณแม่เด็กสองคนที่คุณแม่ประคบประงมมาเลี้ยงมาเหมือนลูกในไส้ไข่ในหิน
แล้ววันนี้ ทั้งหมดเลยตกผลึกในความเป็นเขาบนเวทีของเราคุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจมากค่ะดีใจแล้วภูมิใจว่าเขาทำได้ทุกอย่างเพื่อแม่
เขาจะพูดอยู่เสมอว่าผมทำทุกอย่างเพื่อแม่นะแม่
บางครั้งกลับมาหนูให้ข้าวไก่ยังเขากลับมาจากโรงเรียนเขาบอกผมให้เรียบร้อยแล้วแม่ไม่ต้องเหนื่อยแล้วแม่ไปพักผ่อนเลยเขาไม่ว่า

แล้วเขาก็อยากมีเวลาอยู่กับแม่แก้ววันไหนแม่แก้วทำงานเยอะเขาก็บอกไม่ได้หยุดอยู่ด้วยกันเลยเหรออยาก

แม่ไม่เคยไปทะเลครับอยากพาแม่ไปทะเลครับ
แม่ไม่เคยไปทะเลเลยอยากพาแม่ไปทะเลแล้วบูล่ะเคยไปทะเลมายัง ไม่เคยครับ

ยังไม่เคยไปทุกคนยังไม่เคยไปทะเลเลย ค่ะ
พี่บูเขาบอกเนี่ยอยากพาทุกคนไปทะเลมากสักวันหนึ่งมันจะเป็น
เอาละครับ ผ่านไปแล้วเพลงเป้าหมาย แต่ก็ ไม่ใช่ว่าเป็นจุดจบของเกมเกมยังไม่จบเกมยังต้องดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะร้องผิดหรือผู้แข่งขันบอกว่าหยุดเท่านั้นเอง

เคยฟังครับแต่ว่าไม่ไม่รู้เนื้อครับ ครับไม่รู้เนื้อเลย

บูจะตัดสินใจเองหรืออยากจะปรึกษาคุณแม่

สถานการณ์คับขันมาแล้วค่ะแม่แก้ว

มาก มีสิทธิ์วืดฮะ
ผมต้องได้ ครับใจผมบอก ต้องได้

สำหรับเพลงที่หกนะฮะ
มูลค่าหนึ่งแสนบาท
สู้หรือหยุดครับ
สู้ หรือหยุดครับ

สู้หรือหยุดครับ

บูต้องรับมันให้ได้เช่นเดียวกัน

ครับ
ตัดสินใจสู้ต่อนะครับ
นั่นหมายความว่าตัวช่วยที่เหลืออยู่อีกสองตัว

วิธีเดียวที่จะผ่านเพลงนี้ไปได้ถ้าร้องไม่ได้เลยต้องเลือกให้ได้ตัวช่วยข้ามเพลงนี้ไปเลยเป็นอย่างแรก
หรือได้ร้องเพลงเก่งของตัวเองเท่านั้น
เป๊กถามหน่อยครับก่อนจะเลือกหมายเลขครับทำไมถึงตัดสินใจเล่น
เพราะว่า ถ้าเกิดได้เราก็จะได้มีเงินเหลือเก็บไว้ใช้ในครอบครัวด้วยครับ
เงินแสนสำคัญกับบูขนาดไหนครับ
ถ้ามีอันนี้ก็ช่วยครอบครัวประทังชีวิตได้อีกเยอะเลยครับ

เอาละครับมีสิทธิ์เลือกได้สองแผ่น
แผ่นแรกแผ่นไหนครับ

แผ่นที่สี่ก็คือ

เหลือสิทธิ์ อีกหนึ่งแผ่นนะครับ

แม่ แม่

อะไร บอกผมหน่อยเถอะ
บูเลือกแผ่นที่

ข้ามเพลงนี้ไปเลยกับร้องเพลงเก่งของตัวเองเท่านั้น
ที่จะทำให้บูผ่านเพลงนี้ไปได้นะครับ

แผ่นที่ห้าไม่ใช่ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับนะครับ

และก็ไม่ต้องมาร้องเพลงให้ฟังกันข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ